แก้มบ้าลิขสิทธิ์เกินไป
แก้มทำไปเพราะอยากจะผลักดันชาไทยเนี่ยให้ดังระดับโลก
ไม่ให้ต่างชาติเนี่ยมาละเมิดลิขสิทธิ์
เป็นคำพูดของคุณแก้มเจ้าของร้านลูกไก่ทอง
กับกรณีปังชาคุณผู้ชม
ที่มีการไปยื่นโนติสหลายร้าน
เรียกเงินบอกว่าถ้าเกิดไม่มีการดัดแปลงไม่มีการเปลี่ยน
หรือว่ายกเลิกการขายสินค้าหรือการใช้ชื่อปังชาเนี่ย
บางร้านโดนร้อยสองล้าน บางร้านก็โดนเจ็ดแสนก็มี ใช่ อ่า
สุดท้ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคุณแก้มกาญจนาทัตยกุล
เจ้าของแบรนด์ปังชาลูกไก่ทองเนี่ย
ก็ไปออกรายการดังครับเพื่อไปพูดคุยนะ
ได้เจอต่อหน้าต่อตากับบรรดาผู้ประกอบการ
ร้านนั้นเนี่ยโดนเรียกไปร้อยสองล้านแล้วก็มีเงื่อนไขบอกว่าถ้าคุณไม่มีการปรับเปลี่ยนนะ
จะโดนปรับวันละหมื่นบาทแล้วก็มีร้านทางช้างเผือกที่จังหวัดสงขลาอันนี้โดนเรียกเจ็ดแสน
อีกร้านหนึ่งตั้งใจชงที่หาดใหญ่อันนี้ถูกเรียกสองล้านคุณผู้ชม
ถ้าไม่ยกเลิกใช้ไอ้ภาชนะ ไม่มัน ใช่ใช่อันนั้นก็เรื่อง
ไอ้ถ้วยทองเหลืองเนี่ย ภาชนะมันเหมือนกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เบิร์ตเพราะว่าทางคุณนุ๊กที่เป็นเจ้าของร้านตั้งใจชง
คุณผู้ชมแล้วในรายการเมื่อวานครับคุณแก้มเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหเธอเธอนอนไม่หลับเลยนะ
เธอนอนไม่หลับเธอป่วยด้วย
มาถึงร่ำไห้เลยยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วก็ยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างพญาเมงรายอะไรไม่รู้มากมายเลยคุณผู้ชม
ที่คุณแก้มเนี่ยเขาเคารพบูชาแล้วขอขอโทษฮะ
ขอแสดงความขอโทษกับผู้ค้าทุกคนย้ำว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เธอเข้าใจผิดไม่ได้มีเจตนารังแก่ผู้ค้ารายเล็ก
แค่ต้องการผลักดันให้ชาไทยซึ่งมีคุณค่าเนี่ย
ไปไกลระดับโลก เธอก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องลิขสิทธิ์ อา
มีท่อนหนึ่งเธอบอกว่าเธอบ้าเรื่องลิขสิทธิ์เกินไป
แต่อาจจะไม่ได้มีความรู้ที่ที่ครอบคลุมนัก
ไม่คิดเหมือนกันว่าความมุ่งมั่นของเธอส่วนนี้จะมาสร้างปัญหา
ชี้แจงว่าไม่ต้องการเรียกเงินค่าเสียหายนะ
ยินยอมให้ทุกร้านนะตอนนี้ทุกร้านในประเทศไทยใช้ได้เลย
ใช้ชื่อเมนูปังชาอะไรใช้ภาชนะเหมือนกันได้เลย
แล้วคุณแก้มก็เอากระเช้ามาขอโทษด้วยครับ
ส่วนคุณทักษะออนสมบูรณ์ทรัพย์คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ก็ได้กล่าวหลังร่วมพูดคุยกับคุณแก้มแล้วก็กลุ่มผู้ค้าร้านอื่นๆ
บอกว่ากรณีจดสิทธิบัตรอาจจะมีความเข้าใจผิดในการอ้างสิทธิ
เช่นคำว่าปังชาทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษ
คุณผู้ชมคนขวาเนี่ย คุณทักษะออนก็อยู่ในรายการเมื่อวานนี้ด้วย
เขาบอกว่าคำว่าปังชาทั้งไทยทั้งอังกฤษทุกคนใช้ได้
หากมีการนำไปรังสรรค์ใหม่จนเกิดความเข้าใจผิด
นั่นถึงจะเข้าข่ายละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ฟังคุณทักษะออนผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย

เพราะว่าทางตัวเจ้าของสิทธิ์เองอะ
เป็นความรักของเขาที่เขามีความตั้งใจในการทำแบรนด์
แล้วเขาก็อยากที่จะห่วงกันของเขาไว้
แต่ว่ามันอาจจะเป็นความที่เข้าใจที่คลาดเคลื่อน

เพราะว่าสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาจริงเป็นสิทธิ์ห่วงกันคนอื่น

จดให้คุณแบบนี้เป็นองค์ประกอบรูป

ตามแบบนั้นคุณไม่สามารถดึงเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง

คุณผู้ชมมาพูดถึงกรณีดราม่านี้
ก็ทำให้คนไทยได้รู้เรื่อง
ทรัพย์สินทางปัญญาเยอะขึ้นเลยนะ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมีท่อนหนึ่งคุณผู้ชมที่ พี่หนุ่มกรรชัย เปิดโอกาสให้แขกแขกก็คือบรรดาเจ้าของร้านอะที่โดนยื่นโนติสไปอะถามคุณแก้ม ถามว่าคุณแก้ม ถามตรงๆนะ อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดกรณีนี้ไม่เป็นข่าวขึ้นมา
ร้านที่โดนเรียกไปร้อยสองล้านบาทคุณผู้ชม

เขาถามว่าแล้วยื่นโนติสมาร้อยสองล้าน

แก้มไม่ได้มีเจตนาจะรับเงิน ฝั่ง

แล้วร้อยสองล้านเนี่ยเอามาจากไหนอะ

คุณแก้มบอกว่าเขาก็เข้าใจผิด
เหมือนปรึกษากับทีมทนายทีมกฎหมายของทางร้าน
แล้วก็ประเมินไปว่าอยู่ที่ร้อยสองล้านบาทก็แล้วกัน
แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาจะเรียกรับเงิน

หลักคือไม่อยากให้ต่างชาติ มาจดสิทธิบัตร ค่ะ

อย่างไรก็ตามในกลุ่มผู้ค้า
ก็คือสามร้านนั้นเขายอมรับว่ายังติดใจนิดนึง
แม้ว่าคุณแก้มเนี่ยจะเอากระเช้ามาขอโทษ

แต่เห็นว่าหลังจบรายการก็ไม่ได้มีใครเอากระเช้ากลับไปเลย

คุณผู้ชมเนื่องจากว่า กลุ่มผู้ค้าก็มาจากต่างจังหวัดด้วย

คุณผู้ชมภาพนี้จำได้ไหมว่าครูบิ๊ก

ปฏิทินสุรา ปฏิทินสุรา

เขาก็บอกว่าเอ๊ร้านลูกไก่ทองแบรนด์ปังชาเนี่ย
ไปทำเรียนแบบเขาหรือเปล่า
คุณแก้มก็อธิบายในรายการเหมือนกันว่า
ตอนนั้นจ้างจ้างคนคิดค้น
หรือว่าคนออกแบบโลโก้มา
แล้วก็ให้โจทย์ไปว่าอยากจะได้ความเป็นไทยใคร

แต่ทีมงานก็เลยไปออกแบบมา

มันเป็นสีเงินเงินเป็นสีเงินเงิน
แล้วถ้วยน่ะมันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม

นี่แหละนี่เห็นไหมเห็นขาไหมเออขามันโค้งออกนี่แหละคือ
ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งชื่อเมนูก็ต่างกันอยู่แล้วตั้งใจชง

ถ้าเกิดร้านอื่นอยากจะให้ช่วยเหลืออะไร